ในวันนี้สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
นัดอ่านคำพิพากษานายพานทองแท้ชินวัฒ
คดีการฟอกเงินของธนาคารกรุงไทย

นายพานทองแท้ชินวัฒน์พร้อมกับครอบครัวนะคะ
ได้เดินทางมาถึงที่สารทุจริตแล้วนะคะ

บอกว่าวันนี้รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อย

ประพฤติมิชอบนัดฟังคำพิพากษาที่พนักงานอายการสำนักงานอายการพิเศษ

เป็นโจทยื่นฟ้องนายพานทองแท้ชินวัฒน์ฐานร่วมกันฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงิน
หลังจากก่อนหน้านี้ค่ะสารได้นัดไต่สวนและสืบพยานไปแล้วเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาค่ะ
โดยทันทีที่นายพานทองแท้เดินทางมาถึงศาลนะคะก็มีสีหน้าที่ปกติค่ะ
แต่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใดเพียงแต่ยกมือสวัสดีก่อนที่จะเดินเข้าไปในศาล
เพื่อเตรียมความพร้อมรอฟังคำพิพากษาที่สารจะขึ้นบันลังอ่านคำตัดสินในเวลาสิบนาฬิกาค่ะ
ขณะที่เช้านี้นะคะนางพินทองทาคุณากรวงนะคะได้มีการโพสต์รูปภาพ
นายผ่านทองแท้สวมกอดกับคุณหญิงพจมานพร้อมข้อความว่าเรามีกันและกันเสมอ
ขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีในวันนี้ค่ะ
ขณะที่บรรยากาศบริเวณสารอาญาคดีทุจริตนะคะ มีการ
มีแกนนำหลายคนนะคะของอดีตพักเพื่อไทยมาให้กำลังใจ
แต่ไม่มีแก่นำของพักเพื่อไทยมาให้กำลังใจนายพานทองแท้
ซึ่งมีรายงานว่าแก่นำหลายคนในพักได้โทรมาสอบถาม
และแจ้งรายชื่อคนที่อยากจะมาให้กำลังใจค่ะ
แต่ว่าทางครอบครัวชินวัฒน์ขอให้เป็นเรื่องภายในครอบครัวค่ะ
ส่วนมาตรการในการรักษาความปลอดภัยในวันนี้นะคะ
มีกำลังตำรวจจากสนสามเศษสนนางเลิ้งสนบางโพ
และสนชนะสงครามรวมสี่สิบนายมาคอยดูแลความเรียบร้อยโดยรอบบริเวณศาลค่ะ
เวลาสิบนาฬิกานะคะองค์ตุลาการจะขึ้นบันลังอ่านคำตัดสินในคดีฟอกเงินกรุงไทยของนายพานทองแท้นะคะ
ซึ่งต้องจับตาดูนะคะว่าผลการตัดสินในวันนี้จะออกมาในทิศทางใดค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากศาลทุจริตประพฤติมิชอบกลางค่ะ